สวัสดีครับข้าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะกลับมาเจอกันนี่ไงกลับมาแล้วนะพี่มาเนอะกลับมาแล้วนะเราอะนะนางสวยขึ้นมาไปทำอะไรมาอีกเนี่ย
ไม่รู้ เออพวกเธอเมาอะไร บอกว่า เขาถามว่าเมาอะไรเขาไม่ได้เมาเมื่อวาน ไม่ใช่
ทีคุณก็ต้องดูสักนิดนึงนะฮะในการทำงาน
เออชีวิตนะแต่ละ

นั่นไง
ไปเรื่องของหนุ่มแว่นหัวร้อนกันหน่อยนะครับ
ล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมาตำรวจนะครับก็เรียกตัวเข้าไปนะครับที่สพพุทธมณฑล
ปรากฏว่าหนุ่มแว่นรายนี้คุณรัชตะเข้าไปนะครับไปกับคุณพ่อคุณแม่
ปรากฏว่าที่ไปนี่คุณผู้ชมครับมีชาวบ้านชาวช่องวันห้าหกร้อยคนเนี่ย
เขาไปดักรออยู่ที่หน้าสพไปยืนอยู่นะครับแล้วก็ตะโกน
ต่อว่าต่อขานเนี่ยนะฮะคือมีภรรยามีคุณแม่เนี่ยไปด้วยนะครับ
พร้อมด้วยพันธุรกิจเอกกัมปนาทนวิชัยนะครับกับการตำรวจภูธรพุทธมณฑลเนี่ย
ได้มีการเปิดเผยนะครับว่าได้มีการสอบปากคำรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อดำเนินคดีตามข้อกล่าวหาครบเรียบร้อยแล้วนะครับ
คาดว่าอีก หนึ่งถึงสอง วันนี้จะนำตัวส่งให้พนักงานอัยการเนี่ยนะครับ
นำไปดำเนินคดีตามกฎหมายพร้อมกับเปิดโอกาสให้มารดา
แล้วก็นายรัชตะนั้นชี้แจงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
แล้วก็กล่าวขอโทษนะครับอะน่าจะมีคลิปลองดูหน่อยนะครับ
ที่ขอโทษมีไหมฮะ มีสิต้องมีไม่มีเหรอ
ไม่มีเหรออ้าวทำไมไม่มีอะมีไหม

โอเคก็ดูนี้ไปนะจริงเขามีกล่าวขอโทษ
ตำรวจเนี่ยเขาส่งคลิปออกมาให้ตอนประมาณตีหนึ่งตีสอง
ส่งมาให้สื่อเพราะสื่อพยายามจะขอเข้าไปปรากฏว่า
ตำรวจไม่ให้เข้า เด็กก็ไม่รู้ ไม่ให้เข้า

มีไหมเอาลองดูนะ ประทานโทษ มากเลยเพราะว่าความที่ เขาไม่ได้อยู่ประเทศเรานานแล้วเขาไม่เข้าใจวัฒนธรรม ที่ดีงามของพวกเราเขา

หลายๆอย่างแม้กระทั่งบางทีคุณแม่พูดกับเขา

รู้เท่าไม่ถึงการแล้วก็

ภาพจิตที่ ที่เป็นเป็นโรคซึม

นิจฉัยว่าโรคซึมเศร้าของเขา

เหตุที่วันนี้มาดูงานก็อาจจะสืบ
เนื่องมาจากว่า เมื่อคืนเราเตรียมของ
ที่จะไปวัดสำหรับเช้าวันนี้ กลับบ้าน

ที่ว่าเราจะพูดอะไร

ด้วยความที่ตัวเองเป็นคนรักรถนะครับบางทีพอเราเห็นว่ารถเสียหายอะไรเราก็เกิดความหงุดหงิดแล้วก็ด้วยอาการที่เป็นอยู่ครับมันก็เลยทำให้อาจจะดูรุนแรงกว่าเหตุการณ์ปกติที่พบเจอได้ในสังคมนะครับขอโทษด้วยนะครับ ขอโทษ

ปากคำของคุณแม่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็

ทางแฟนสาวก็พาคุณแม่เนี่ยลงจากส
แฟนสาวก็เดินกุมมือคุณแม่มาตลอด
ทางนะครับคุณผู้ชมครับปรากฏว่าระห

ต้องผ่านนะฮะผ่านด่านก็คือ
เป็นคนเนี่ยที่ยืนอยู่ห้อง
ล้อมบริเวณนั้นที่เขาไปยืนรอดูหน้า

นะครับต่อว่าต่อขานบอกเลี้ยงลูก
ยังไงเลี้ยงลูกยังไงอะเรา
ไปฟังดูครับ

ไม่ออกไม่ออกไม่ออกไม่ออก
เน็ตโคตรกากเลยผม
เลี้ยงลูกแบบไหน

ฮะ เลี้ยงลูกแบบไหนอะ

คือเรียกว่าประชาชนเนี่ยที่ไปห้อม

แค้นนะฮะเพราะว่าทางคุณรัช

ทั้งประเทศบอกว่าคนไทยเนี่ยชั้น
ต่ำนะครับแล้วก็ต่อว่าต่อขานด่า
นานามีการหมินเบื้องสูงนะครับ
หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ซึ่ง อ่า พูดไปถึงนายกด้วย
ประชาชนเนี่ยรับไม่ได้นะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะทีนี้นะ

ยายามที่จะบอกว่าทางตัว
คุณรัชตะเนี่ยมีภาวะของอาการทางด้านจิต
เป็น จิตเวช เออทีนี้ผมเองได้มีโอกาสพูดคุยกับ ก็คือโรคซึมเศร้า
แขกรับเชิญที่เรียกว่าเป็นผู้เสียหายนะฮะถึงสามท่านด้วยกันเลย
ท่านแรกก็คือโต้นะฮะโต้ก็คือคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยมา
แล้วก็มาปล่อยให้ดูว่าเขาเนี่ยบอกว่ากำลังขับรถนะครับ
ขึ้นมาทางตรงทางเอกเนี่ยแล้วก็ตัวของรัชตะเองเนี่ยนะครับ
ขับรถกำลังกลับรถแล้วก็จึ๊กจึ๊กจึ๊กจึ๊กนี่นะฮะ
ติไทยรัฐนะครับ ติไทยรัฐนะฮะคนนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปทุกที่
ชอบสนิทสนมกับมนุษย์ต่างดาวด้วยติไทยรัฐ อีกละ
นี่คือโต้นะครับก็โต้ก็พยายามอธิบายเหตุผลให้ฟังว่า
เหตุมันเกิดอะไรยังไงขึ้นบ้างนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ลงมา
เป็นอย่างที่ผู้ชมเห็นในคลิปนะครับทีนี้ประเด็นถัดมา
ผมได้มีโอกาสพูดคุยกับอีกคนนึงชื่อว่าต้นสมชาย
ต้นสมชายเนี่ยนะฮะก็เป็นอีกกรณีหนึ่งเหมือนกัน
คือตัวเขาเองเนี่ยนะครับขับรถไปแถวอโศก
แล้วก็ปรากฏว่าเขาบอกว่ารถของเขาเนี่ยติดอยู่นะฮะ

จะตบเข้าขวาเขาบอกว่ารถเขาเนี่ยชิดกับคันข้างหน้าแล้ว

หลังจากนั้นบีบแต่ปีนปีนปีนปีน

เสร็จทางคุณต้นเนี่ยเขาก็มองกลับไปทางข้างซ้าย
ปรากฏว่าเห็นชายคนหนึ่งใส่แว่นตาก็คือคนนี้
ยกนิ้วกลางให้ ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็ด่าทอปรากฏคุณต้น ครึ่งชั่วโมง
ก็บอกว่าเขาตอนนั้นเนี่ยใจเขาเนี่ยเขาไม่ไหวแล้วเขาเอื้อมมือไปหยิบมีด

แล้วเขาก็ร้องไห้เลยนะคือตอนที่คุยเนี่ยเขาร้องไห้

เขาจะไม่ได้เจอกับหลานแน่ต่อไปเพราะต้องติด
เขาก็เลยปล่อยปล่อยมีดออกไป
แล้วก็ปรากฏว่าแต่คนนี้

ปากเก่งที่เถียงปุ๊บเขา นี่ กระโดดขึ้นรถนั่นนั่นนี่มาแล้ว นี่นี่นี่ กระโดดในรถเลยอะ เก่ง ผมคุยกับทางคนเนี้ยนะที่ยืนโทรศัพท์แล้วจะเดินเข้าไปหานั่นน่ะ

ไปกับภรรยากำลังจะไปทำธุระด้วยกัน
ปรากฏโดนรถซีวิกคันนี้ซึ่งไม่ใช่คันปัจจุบันนะ
เพราะเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาประมาณห้าเดือนแล้ว
คันนี้เนี่ยเป็นคันเก่าของเขาของรัชตะ
ปรากฏว่าไปเบรกแกล้งเขาจนกระทั่งเขาชนท้าย
พอชนท้ายเสร็จปุ๊บเนี่ยปรากฏรัชตะลงมาเนี่ยนะฮะ
นี่คือคลิปอันนี้เนี่ยเป็นคลิปที่เราเห็นแค่นี้นะ
แต่เหตุการณ์จริงคือรัชตะเนี่ยกระโดดถีบฝากระโปรงรถของเจ้าของรถที่ชื่อคุณแอดเนี่ย
ไปกระโดดถีบ พอถีบเสร็จปุ๊บคุณแอดลงมารัชตะด่าคุณแอดว่าไงไหมไอ้แก่
คุณแอดโกรธมากก็วิ่งตามรัชตะวิ่งหนีรอบรถของเขานะฮะ
วิ่งหนีรอบรถของเขาพอวิ่งหนีรอบรถเสร็จปุ๊บปรากฏว่า
หลังจากนั้นเขาก็วิ่งขึ้นไปบนรถ แล้วก็ไปโวยวายโวยวายอยู่บนรถ
คุณรัชตะ อ่าแล้วก็เป็นภาพนี้เกิดขึ้นเพราะว่ามอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ยเขาถ่ายเอาไว้
หลังจากนั้นไปที่สอนอนะ ไปสอนอกัน
สิ่งที่คุณสิ่งที่คุณแอดกับภรรยาเล่าให้ผมฟังเป็นเรื่องน่าตกใจ

ปรากฏว่า ธรรมดาแล้วเนี่ยคนที่ทำผิด ควรจะต้องไหว้ขอโทษ
เพราะเขาอายุมากแล้ว ขอโทษนะครับพี่ผมไม่ได้มีเจตนา
แต่สิ่งที่เขาทำเขาทำไงรู้ไหม เขาไม่ได้ไหว้เขาไม่ได้ขอโทษ ไง
แต่ปรากฏมีประกันภัยเนี่ยรถของทางรถทางของตะแว่นเนี่ยมา
เขาทำยังไงรู้ไหมก้มลงไปกราบเท้า
ก้มลงไปกราบเท้าประกัน แล้วก็ยกนิ้วบอกว่า
คุณเนี่ย the best เป็นฮีโร่ very good

ใช่ไงแต่ว่ารัชตะก้มกราบเท้า
เขาเป็น จิตใช่ไหมเขาบอกมี พยานมีหลักฐานยืนยันทั้งหมด

คุณแม่มาเป็นนักเรียนเก่าฝรั่งเศส คือแบบคือคือเสร็จปุ๊บเนี่ยทางคู่กรณีก็คือทางภรรยากับทางคุณแอดเนี่ยเขา
ก็งงว่าเฮ้ยทำไมถึงเป็นแบบนี้
หลังจากนั้นคุณพ่อโทรศัพท์ไปขอโทษเขา

ไม่ให้ลูกเนี่ยขับรถแล้วไปเกิดเหตุแบบนี้อีก

ว่า อ๋อแต่แบบนี้ไม่มีจิตสำนึกค่ะ

เขาอาจจะมีปัญหาหรือมีอาการหรือมีอะไรอย่างนี้
แต่พอไปฟังอีกมุมผมก็คุยกับหมอโรคจิต

อาการแบบนี้เขาบอกไม่ได้หรอกว่าเป็นจิตเวทหรือเปล่า
แต่ที่แน่คืออันนี้มันเป็นเรื่องของการคุกคามบนท้องถนน

ความจริงถ้าป่วยคือขับรถไม่ได้อยู่แล้ว

แล้วล่าสุดล่าสุดเนี่ยนะฮะ
คุณราเชนนะฮะเป็นเอ่อ
เป็นประธานสหพันธ์อันหนึ่งเนี่ยนะครับ
เขา ไปแจ้งความแล้ว

อ๋อ อ่าใช่เพราะเมื่อเช้ามีคนเป็นกลุ่มของเนี่ยกลุ่ม

อะไรที่เขาบอกว่าวันนี้มีคนเอาคนขับกระบะกินใบกระท่อม

คือในขณะเดียวกันเขาบอกเหรียญมันมีสองด้านเหมือนกัน
เมื่อวานนี้คือคนต่างไปชื่นชมกับคนคู่กรณี
ว่าโอ้โหใจเย็นเหลือเกิน
แบบว่าทุกสิ่งทุกอย่างดีเหลือเกิน
แบบว่าละมุมเขาเรียกว่าอะไร

คือใจเย็นเป็นคนที่ใจเย็นจนคนชื่นชมกันทั้งประเทศเนี่ยนะครับ
ซึ่งปรากฏภาพเนี่ยเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
แล้วก็เครื่องดื่มปริศนาในขวดพลาสติกครับ
เอาละชาวเน็ตต่างคาดเดาว่าน้ำในขวดน่ะ
มีลักษณะคล้ายกับน้ำกระท่อม

โดยเพจดังเนี่ยได้ระบุข้อความไว้ว่า
โถโถโถโถพี่เจ็ดโด

โต้เจ็ดโด้ เจ็ดโด้นั่นแหละฮะ
วันนี้ไปส่องเฟสมานะครับ
เห็นคนชมกันเยอะตีกับคนบ้า
ช่างใจเย็นจริงแต่เขาใจเย็นจริง

อัดคลิปเด็ดมาให้สังคมประจาน
ลืมไปว่าเหรียญมันมีสองด้าน
แว่นมันก็แค่คนจิตไม่ปกติ

สติแตกเป็นผีบ้า

แม่มันเองมันยังด่าคนปกติที่ไหนเขาทำกันแต่เองนี่สิปกติแท้
แต่ขับรถกินเบียร์กินน้ำท่อมขนของขนาดเกินมาตรฐานเป็นภัยต่อคนสัญจรไปมา
ยิ่งขุดยิ่งเจอนะฮะเทียบดูเอาเองคนเพี้ยนปากหมากับคนปกติ
แต่ขับรถไปด้วยจิบน้ำท่อมไปด้วยอะไรภัยสังคมกว่ากัน
อันนี้คือประเด็นที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นตอนบ่ายสามโมงนะฮะ
คือประมาณเวลาสิบห้านาฬิกาเนี่ยที่สารแขวงจังหวัดนครปฐมเนี่ย
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าขณะนี้ตำรวจยังไม่สามารถนำตัวในแว่นหัวร้อนเนี่ย
มาส่งฟ้องศาลได้แต่รู้สึกว่าจะได้แล้วใช่ไหมฮะ

เนื่องจากรวบรวมพยานหลักฐานเพราะยังมีอีกหลายเรื่องต้องตรวจสอบ

ซึ่งเป็นคนที่เอาคลิปนี้มาลงนะครับแล้วก็เป็นเจ้าของเนี่ย
อันนี้คือเพจของโต้แล้วโต้เองเนี่ยผมก็ถามว่าคุณ
คุณดื่มแบบนี้จริงหรือเปล่าเพราะตอนนี้สังคมมันตีกลับแล้ว
สังคมเขาตีกลับเขาโจมตีคุณเลยว่าเฮ้ยคุณเนี่ย
อาจจะดื่มแบบนี้ก็ได้แล้วทำให้คุณเนี่ยขับรถไม่ดูตาม้าตาเรือ
ไปเฉียวรถของตาแว่นแล้วก็เลยเป็นปัญหากันหรือเปล่า
เขาบอกว่าผมยืนยันเอาผมไปตรวจเลือดก็ได้
คือผมไม่ได้ดื่มในวันที่เกิดเหตุบอกแล้วในอดีตอะ
ที่เมียเนี้ยเขาบอกเขายอมรับว่าเขาเคยดื่ม อืม
แล้วดื่มบนรถแบบนี้เหรอเขาบอกเขาก็ยอมรับ
บอกผมก็เข้าใจเป็นสิ่งที่ไม่ดี แล้วเธอทิ้งไว้บนรถนี่ทำไมอะ
คือเขาถ่ายอันนี้เขาถ่ายรูปของเขาเองแล้วก็ลงในในเพจของเขาเอง
เออแล้วก็มีคนเนี่ยถอยไปดูไง
คือเข้าไปดูแล้วก็ถอยถอยก็ไปดูแล้วก็ไปเจอแบบนี้ก็เลยเอามาลง
เออแต่ทีนี้เขาก็ยอมรับว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยคือเขาผิด เออเขาผิด
ก็ผิดก็ว่าไปตามผิดเขาบอกแบบนั้นแต่เขายืนยันว่า
ในวันนั้นเนี่ยที่มีเรื่องกับรัชตะเนี่ย ไม่ดื่ม
เขาบอกเขาไม่ได้ดื่มแต่ถ้าเขาจะผิดก็คือผิดในอดีตที่เขาไปดื่มแบบนี้
เพราะมันก็ไม่ใช่โพสต์วันเดียวแต่ผมก็เชื่ออย่างหนึ่งว่า โต้มันก็น่าจะดื่มแบบนี้อยู่บ่อย
เออคือผมไม่รู้นะผมคิดอย่างนั้น ตื่นใช่ไหมล่ะ
เวลาที่เราตื่นน้ำใบกระท่อมมันมัน แต่นี่ไม่ใช่ใบกระท่อมอย่างเดียว
มันถึงกินเบียร์ด้วยไง อ๋อ ขับรถไปแล้วก็กินเบียร์ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งอันนี้มันผิดกฎหมายอยู่แล้ว
มันไม่ถูกเรื่องอยู่แล้วไง เอาง่ายคือต่างกรรมต่างวาระ
อันนี้คือไปโดนขุดมาตอนหลังแต่ที่เมื่อวานคุณจะต้องพูดให้ถูกด้วยเมื่อวาน มดดำพูดถูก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
น้ำยันน่ะสิ น้ำมันมือตึงไงแม่
คือที่เขาดื่มน่ะคือเหมือนกับมันยันให้ทำให้เบลอนิ่งเฉยอะไรอย่างนี้ไง

แต่เขาก็บอกว่ามันไม่ใช่เขาไม่ได้ดื่มเขายืนยัน

ก็เหมือนกับตาแว่นก็ต้องให้ความเป็นธรรมตาแว่น
ถ้าสมมุติวันนี้เขามีอาการป่วยทางจิตจริง
เขาหลุดหมดนะฮะเขาหลุดหมดเลยนะ
ถ้าสมมุติเขาสามารถแสดงได้ว่าประวัติการรักษาเขาเป็นยังไง
หรือทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีการสอบประวัติการรักษาให้ครบถ้วน
แต่ก็ต้องถามกลับอีกว่าอ้าวแล้วมาขับรถได้ยังไง

เหตุการณ์แบบนี้เราเคยเจอแล้วที่มีผู้หญิงคนหนึ่ง
ที่อารวาสแล้วก็ขับรถน่ะนึกออกมาแล้วก็ด่าทอไม่หยุดเลยอะ
จนเรามีความรู้สึกว่าแบบเขาควบคุมสติตัวเองไม่ได้
ก็แสดงว่าไม่สบายเขาก็คงจะไปขโมยรถมาขับเหมือนกันน่ะ
คือที่บ้านก็อาจจะบอกว่าไม่ให้ขับ แต่มันก็บังคับกันไม่ได้ อ๋อแต่ แต่ ไปดูจริง ๆ การศึกษาเขาไม่ธรรมดา
เขาก็สามารถซื้อรถคันละล้านกว่าบาทได้เขาก็พยายามพูดอยู่นะ
แล้วก็คุณดูเขาเป็นครูสอนภาษาฝรั่งเศส ก็เนิร์ดอะพวกเด็กเนิร์ดอะ
แล้วเมื่อวานนี้พ่อพ่อให้สัมภาษณ์เห็นไหมมันถึงกลายเป็นกระแสสังคมที่ดังขึ้นดังขึ้นถึงจะมีคนไป
มันก็ต้องแยกแยะนะคุณแม่คือถามว่าที่คนไปด่าแม่กับแฟนเขามันก็ไม่ได้
ก็นี่ไงก็เป็นอย่าง อันนี้ก็ต้องอันนี้ก็ต้องแยกแยะ
เป็นอย่างเงี้ย เพราะว่าตัวภรรยาเขาดีมาก เมียนี่ดีมากนะเขาห้ามตลอด เขาก็ห้าม โอ้ยห้ามตลอด ห้ามตลอดเลยอะ
ทางทาง คู่ กรณี เพราะ เขาคงรู้อะว่าว่าสามีเขาเป็นยังไง ใช่
ในเน็ตเนี่ยไปแบบคล้ายว่าทำไมดูถูกคนไทยว่าชั้นต่ำไปบูลลี่คนไทย
แต่เหมือนคนห้าหกร้อยคนที่ไปสอนอว่าก็ไปบูลลี่เขา
นี้มันมีติดแฮชแท็กเลยนะฮะติดแฮชแท็กเลย save คาเวียร์เนี่ยนะฮะเพื่อนหนุ่มแว่นเนี่ย
โดนก็เอาง่ายก็คือแฟนของเขานั่นแหละ

ล่าสุดเนี่ยมีสมาชิกทวิตเตอร์เนี่ยมินิลิชชี่แปดแปดแปดแปดเนี่ยนะครับ
ได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์อีกคน

คือที่ผ่านมาโดยชาวบ้านเนี่ย
เมื่อวานนี้เราสงสารแม่เขาเราสงสารแฟนสาวเขา
คือเดินออกจากโรงพักปุ๊บโดนลุมตะโกนด่าเนี่ย

ไม่คิดเลยว่าจะใช้ทวิตเตอร์อะไรแบบนี้จริง
เราสมัครเป็นเพื่อติดตามข่าวสาร
แต่วันนี้เท่าที่จะทำหน้าที่เพื่อนเท่าที่เราจะทำได้
เซฟคาเวียเนี่ยนะฮะเพื่อเราไม่เกี่ยวเพื่อเราไม่เกี่ยว
แต่ตอนนี้แววตาเพื่อนเราแม่งแย่ที่สุดเลย
ฝากแฮชแท็กนี้ให้ทุกคนรู้นะฮะ
แกคือคนที่ดีสำหรับเพื่อนอย่างพวกเราเสมอ
เมื่อวานนี้เขาออกจากโรงพักได้ยังไงกัญชัย

วันนี้จนตำรวจเกือบซวยบอกต้องแปลงตัวเป็นตำรวจ
ไม่ใช่นะฮะวันนี้ตำรวจเขาก็ออกมายืนยันแล้วว่าไม่มีการแปลงตัวเป็นตำรวจ
เมื่อวานนี้เมื่อเช้าเนี่ยมีคนมาพูดบอกว่าเมื่อวานนี้ตาแว่นเนี่ยออกจากโรงพักเนี่ย
มีการแปลงตัวเป็นตำรวจวันนี้ไทยรัฐออนไลน์เขาก็ออกมายืนยันแล้วว่าตำรวจมีตัวตนจริงๆ
ไม่ใช่แบบนี่อะคือวันนี้เมื่อวานนี้เขาบอกโอเคละตามภาพเนี่ยก็จะเห็นเฉพาะแม่กับแฟนสาวออกมา
ก็เลยคิดว่านี่คนคนนี้ตำรวจอาจจะให้ แปลงตัว เป็นตำรวจหรือเปล่าอาจจะเป็นตาแว่นเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่นะ ไม่ใช่สรุปนี่คือตำรวจจริงนะฮะสรุปเขาคือตำรวจจริง
คนมโนคุณไม่เขาคิดหยุดมโนได้แล้วพระเนี่ย
แต่ตอนนี้สังคมแบ่งเป็นสองมุมนะ เออมุมนึงเนี่ยก็มีสังคมที่เขาบอกว่าคือตาแว่นเนี่ยได้รับบทลงโทษไปแล้ว ใช่ อ่า
ถูกไหมได้รับบทลงโทษไปแล้วก็มีการดำเนินคดีแล้วเขาออกมาขอโทษแล้ว
คุณจะไปด่าเขาทำไมอีก แล้ วจะไปขุดทำไมอีกจะไปสัมภาษณ์เออเขาเรียกอะไรจะไป สัมภาษณ์ไม่ใช่ ใช่ อืมญาติคนใ
จะไปสัมภาษณ์ผู้เสียหายคนคนเก่าๆทำไมอีกอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องย้อนกลับมามองว่า บางครั้งไอ้เรื่องแบบนี้มันก็อาจจะต้องมีการเปิดเผยข้อเท็จจริงออกมาบ้าง
เพราะว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยมันยังไม่ได้จบแล้วที่สำคัญมันแมทกันได้ว่าเหตุแบบนี้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไร
มันไม่ได้เกิดขึ้นครั้งเดียวมันเกิดขึ้นมาหลายครั้งแล้วแล้วมันก็เป็นภัยบนท้องถนน
ถ้าวันหนึ่งก็ไปชนพ่อชนแม่คุณมากคุณจะทำยังไง ถูกป่ะหรือไปทำแบบเนี้ย ก็ใช่ไง
หรือถ้าเกิดว่าผมถามว่าถ้าเขาควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้แบบนี้มาอยู่บนท้องถนนแบบนี้แล้ววันหนึ่งเขามีปืนมีมีด
อะไรจะเกิดขึ้น นี่ขนาดไม่มีปืนไม่มีมีดนะเขายังทำได้ขนาดนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องที่สังคมต้องดูแลกัน
มันอาจจะรู้สึกว่าโหดร้ายนะในการว่าทำไมถึงต้องไปขุดประวัติเขาทำไมถึงไปดูว่าคนนั้นเป็นยังไง
ทำไมถึงต้องไปดูว่าคู่กรณีคนเก่าๆเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่พอย้อนกลับมามองเนี่ยสุดท้ายผมว่ามันมันเป็นประโยชน์กับสังคมนะ
มันจะได้หาข้อสรุปถูกเพราะบางคนบอกว่าโอ้ยมันจบแล้วเขาก็ได้รับบทลงโทษไปแล้วมึงจะไปอะไรเขานักหนาไปขุดทำไม

เพราะมันถือว่าเป็นบรรทัศน์ของสังคมอย่างหนึ่งนะ
เพราะสุดท้ายแล้วคนจะได้รู้ว่าคุณทำแบบนี้คุณมีความผิดยังไงยังไงบ้างอะไรอย่างนี้
เอาละก็ต่างกรรมต่างวาระอย่างที่บอกกันไป
วันเดียวคือดังมากว่าดัง มาก มาก
เอ้าเราไปกันที่ชายภูมิสักนิดนึงไหม
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่คนพูดถึงกันเยอะเหลือเกินนะฮะ

บ้านก็โอเคคนเรามีบ้านน่าจะมีความสุข

ไปปลูกทับหลุมศพโจร

เรื่องนี้เกิดขึ้นที่บ้านโนนศิราตำบลท่าใหญ่

คือนายสุนทรรับสันเทีย

แล้วก็นางหนูกันอายุห้าสิบห้าปีเนี่ย
ก็โอเคแหละก็ปลูกบ้านตามที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยนะฮะ
ปลูกบ้านไม้สูงมานานห้าปีเสร็จ
เขาบอกตลอดเวลาเนี่ย มีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้น
เมื่อเดินทางไปที่บ้านก็ไป พบกับนายสุนทองเจ้าของบ้านเนี่ยได้อ้าวผีเข้า
แล้วก็มีอะไรแปลกตั้งแต่วันแรก

เช่นเสียงบ้านลั่นดังโป๊ะ
อย่างนี้ตลอดเวลานะฮะบางทีมันดัง ไม้มันน่ะไม้มันน่ะเวลาโดนความร้อนมันก็
แต่มันโป๊ะทั้งหลังมันโป๊ะเหมือนจะหักแล้วไง
บ้านฉันนะพื้นเป็นไม้มันอย่างเอียดเอียดอย่างนี้เลย บางวันเนี่ยก็จะมีเสียงคล้ายกับมีคนเอาหิน
เครื่องเครื่องลงหลังคาบ้าน
ก็คงไปด่าคนข้างบ้านมันถึงได้ จะมีเสียงดังซ่าซ่าซ่าซ่า
ล้ายจากมีลูกกรวดเนี่ยกลิ้งลงมาจากหลังคาเดินออกมาดูก็ไม่มีอะไร
หรือบางครั้งเนี่ยนั่งอยู่ในบ้านเหมือนมีคนมาเรียกก็ได้ขานตอบ
แต่เปิดประตูออกไปก็ไม่มีใครอีก เป็นอย่างเงี้ย ห้าปีกว่า อืม
แต่คนเรากว่าจะสร้างบ้านได้เนาะคนต่างจังหวัดกว่าจะสร้างบ้าน
ต้องต้องอดทนเป็นประจำทั้งกลางวันและกลางคืน
กลางวันผีก็ไม่กลัวนะกัญชัย ผีมาทั้งกลางวันและกลาง คืนนั่นไง ให้เต็มที่ไปเลย
นายสุนทรเขาบอกอีกครับได้ปรึกษากับภรรยาว่า
เอาละเราน่าจะเชิญร่างทรงมาดูแล้วก็ทำพิธีทางศัยศาสตร์ดูบ้าง
ปรากฏว่านี่นี่ไปเชิญร่างทรงมาเป็นผู้หญิงวัยกลางคน
เดินมาทางมาถึงบ้านปุ๊บ ขออีกครั้งทำหน้าที่ประทับทรงออนภา
ดูนะฮะ ก็นี่ไงเมื่อกี้ไงผีเข้า
ก็ได้แสดงท่าทางชี้ไม้ชี้ มือ ลอง เอาเข็มไปจิ้มมันสิ
ชื่อท้วม ถูกพวกคอมมิวนิสต์ฆ่าแล้วมาฝังไว้ใต้พื้นบันไดบ้าน
หลังนี้เขาอะอยากไปผุดไปเกิด

จากนั้นเอาละชาวบ้านเมื่อรู้ว่ามีการเข้าทรงกันปุ๊บ
ก็มาช่วยเหมือนฐานะเพื่อนบ้านเนี่ยนะฮะ
นำจอบนำเสียมาช่วยกันขุดหลุมลึกประมาณเมตรห้าสิบ

ปรากฏพบกระดูกมนุษย์
ตกใจมาก ตกใจตกใจ

ต่อก่อนเนี่ยวิญญาณดวงนี้เป็นโจร
ป้นทั้งขโมยวัวขโมยควาย
ชาวบ้านไปแล้วก็เอาง่ายไปเอาของชาวบ้านอะ
แล้วก็นำเงินที่ขโมยวัวขโมยควายไปเลี้ยงพ่อแม่
พ่อแม่ของโจรเนี่ยอยู่ที่จังหวัดกาลสินขอให้นำกระดูกขึ้นมา
แล้วเอาผ้าขาวเนี่ยห่อแล้วก็นิมนต์พระสงฆ์เนี่ย

และชีวิตของทุกคนจะมีแต่ความสุข

ก็ทำทำซะไปจบแค่นั้นนั่นแหละ
มีเรื่องราวที่เครียดเยอะแยะมากมายเลย
เราอยากมีเรื่องราวที่อยากขอร้องให้เกิดความช่วยเหลือในสังคมกันบ้างนะคะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่จำเป็นที่จะต้องร่วมมือกันทำเลย
ค่ะศาสตราจารย์กิตติคุณนายแพทย์ชัยเวช นุชประยูร
เป็นผู้ช่วยเลขาธิการสภากาชาติไทย
แล้วก็รักษาการในตำแหน่งของผู้อำนวยการศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ
สภากาชาดไทยเนี่ยได้ออกมาเปิดเผยถึงสถานการณ์ความต้องการเลือด
ในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองเป็นต้นมา
ว่าปริมาณเลือดสำรองในคลังของศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ
มีแนวโน้มลดลงเรื่อย
เนื่องจากมีผู้บริจาคโลหิตลดน้อยลง
จากปกติเนี่ยนะคะจะต้องได้รับ โลหิตบริจาคเนี่ยตามเป้าหมาย
ก็คือ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย ยูนิต ต่อวันนะ
แต่ว่าได้รับบริจาคเนี่ยนะคะณตอนนี้เฉลี่ยเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ยูนิตต่อวันเท่านั้น
จึงเกิดการขาดแคลนสะสม จนทำให้ปริมาณโลหิตคงคลังเนี่ยนะฮะลดน้อยลงไปอืม
จนถึงขณะนี้เนี่ยเริ่มส่งผลกระทบต่อผู้ป่วยในโรงพยาบาลต่าง
โดยเฉพาะในโรงพยาบาลใหญ่หลายแห่ง
ที่ต้องทำการรักษาด้วยการผ่าตัดให้กับผู้ป่วย
รวมทั้งผู้ป่วยเด็กที่เป็นโรคเลือดนะคะ
ที่ต้องใช้เลือดในปริมาณมากแล้วก็ต่อเนื่องตลอดชีวิต
ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติเนี่ยจึงขอเชิญชวนนะคะ
ผู้บริจาคโลหิตแล้วก็ประชาชนทั่วไปเนี่ย
ร่วมกันบริจาคโลหิตนะคะเพื่อจะช่วยเหลือผู้ป่วย
ในโรงพยาบาลต่างทั่วประเทศเลย
โดยสามารถติดต่อได้นะตามนี้เลยนะคะ
ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย
ศูนย์การบริจาคโลหิตและพลาสมา
สถานีกาชาติที่ สิบเอ็ด วิเศษนิยมบางแค
หรือว่าจะบริจาคได้สาขาบริการโลหิต หก แห่งในกรุงเทพนะคะ
โรงพยาบาลรามาธิบดี โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช
โรงพยาบาลวชิระพยาบาล และก็แพทยศาสตร์วชิระพยาบาล
มหาวิทยาลัยนวมินทรธิราช

ก็ต่างจังหวัดมีด้วยนะ
ถ้าใครนะคะอยู่แถวต่างจังหวัดเนี่ยก็สามารถที่จะบริจาคนะฮะโลหิต
แล้วก็งานบริการโลหิตรวม สิบสาม แห่ง
ก็มีภาคบริการโลหิตแห่งชาตินะคะ
มีจังหวัดลบบุรีชลบุรีราชบุรีนครราชสีมา
ขอนแก่น อุบลราชธานี นครสวรรค์ พิษณุโลก เชียงใหม่
นครศรีธรรมราชที่ทุ่งสงนะคะ สงขลาภูเก็ตอืม
แล้วก็งานบริการโลหิตสถานีกาชาติหัวหินเฉลิมพระเกียรติ

แล้วก็สาขาบริการโลหิตโรงพยาบาลประจำจังหวัดทั่วประเทศ
ตามหมายเลขที่ปรากฏอยู่ตอนนี้
คุณสามารถที่จะโทรไปสอบถามเพิ่มเติมได้
เป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์แล้วก็จัดหาผู้บริจาคโลหิตค่ะ
พวกที่ตีกันจนเลือดสาดน่ะไม่ต้องตี
เอาเลือดเนี่ยไป บริจาค นะก็จบกัน ไปบริจาคเนาะ
พวกที่ทะเลาะกันอยู่บนท้องถนนแล้วก็จะเอาไม้ฟาดหรือจะเอาปืนยิง
ก็ไม่อยากทะเลาะก็เอาเลือดเนี่ยมาบริจาค

ปีชงการแก้ที่ดีที่สุดคือการบริจาคเลือด
จริงกับการบริจาคเลือดเนี่ยเป็นการที่แบบเอาเลือดออกจากตัวเนี่ย
มันช่วยได้เยอะนะคุณจะลดอะไรหลายอย่างได้เยอะ
เพาะกลุ่มกรุ๊ปเลือดพิเศษ
มี
และอย่างของคุณเมย์เนี่ย A negative

เกิดว่ามันอะไรอย่างเงี้ยมันมันค่อนข้างจะ แบบ ใช่
เขาบอกตอนนี้ขาดแคลนอย่างหนักจริง

คือคุณเอาเลือดไปไม่ใช่ว่าเลือดคุณจะหายไป

ไม่ต้องขนมมันเป็นการเช็คเลือดไปในตัวด้วย

ว่าคุณเป็นอะไรเบาหวานคุณน้ำตาลสูงหรือ

คุณเข้ากับคุณได้เช็คสุขภาพไปในตัว

ซึ่งจริงเขาไปให้บริจาคทุกสามเดือนด้วยซ้ำไปนะ

ไม่เป็นไรค่ะหนุ่มเราจบหนึ่งทุ่มสิบนาทีเชิญค่ะ

ยี่สิบ อ๋อใช่เพราะเมื่อวานมีความพิเศษนิด

คุณหนิงปณิตาวันนี้ได้ไปเดินทางไปพร้อมกับสามีแล้ว

สำหรับเรื่องที่คนถามเรื่องคุณหนิงปณิตากัน

ไปถ่ายละครแล้วก็ไปถูกตำรวจจับ
หลังจากนั้นเนี่ยคุณหนิงก็โพสต์ลงไป

ตำรวจเนี่ยต้องการจะเรียกรับเงิน
แล้วก็บอกว่าปลาเน่าตัวเดียวเนี่ยเหม็นทั้งห้อง
คือเรื่องนี้มันกลายเป็นกระแสดราม่า

ตำรวจเองเนี่ยเขายังไม่ได้มีการเรียกเงินเลย

บอกว่าบางคนไม่ได้รู้จักยี่ห้อนี้เลย

อาจจะทำให้คุณหนิงเข้าใจผิดก็ได้นะครับ
รวมถึงรถคันนี้ทะเบียนเนี่ยนะฮะก็คือกไก่ทหารหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับ

ซึ่งมันไม่ตรงกับทะเบียนจริงของเขา
คำถามสังคมคือถามว่าสรุปแล้วรถคันนี้เถื่อน

นะฮะ ทีนี้ เนี่ยเรื่องราวทั้งหมดที่มันเกิดขึ้น ฉัน เคยละ

ได้มีการเข้าไปขอโทษ
กับตำรวจที่จับคุณหนิงนะครับ
แล้วก็ได้มีการนำกระเช้า ผล ไม้ไปมอบให้ด้วย ผลไม้
นะครับก็คือ ถูกต้องไปกับคุณจิน ไปพร้อมกับคุณจิน
ไปขอโทษสิบตำรวจโทธีรพงศ์ขาบจันทึกนะฮะ
เป็นผู้บังคับหมู่งานศูนย์ควบคุมจราจรวิภาวดีรังสิต
กองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจจราจร

คือท่านนี้นี่คุณหนิงก็ไม่ขอโทษเลย

นะครับในการลงโซเชียลอย่างน้อยเนี่ยก็คือเป็นบทเรียนสำคัญที่หนิงจะได้เรียนรู้
แล้วก็ขอโทษบอกว่าได้มีเจตนานะครับ
ส่วนทางพี่ตำรวจทางสิบตำรวจโทธีรพงศ์
แกก็บอกว่าแกไม่ติดใจเอาความอะไรเลย

แต่จะจำไว้อย่างเดียว ว่ายี่ห้อรถนี่คือยี่ห้ออะไร ว่า

แกบอกอย่างนี้จริงนะฮะคือแกก็น่ารักอะ
ทีนี้ เรื่องคุณหนิงก็จะจบตรงนี้ถูกไหมฮะ

คุณจินเนี่ยก็ที่ไปเนี่ยไม่ได้เอาเมียไปเพื่อขอโทษอย่างเดียว

เอาไปตรวจเลขตัวถังเลย
แล้วก็เอาไปเทียบเลยว่ารถคันนี้เนี่ยเข้ามายังถูกต้องไหม
ก่อนหน้านี้ทางกรมขนส่งทางบกได้มีการออกมายืนยัน

ก็คือเอาเข้ามาทั้งคันแล้วก็จดอย่างเรียบร้อย
ปรากฏว่าสังคมก็ย้อนกลับมาถามว่า
อ้าว แล้วทำไมถึงเอาทะเบียนกไก่ททหารหนึ่งเก้าหนึ่งมาติด

เดี๋ยวนี้ไฮโซทุกอย่างเขาจะชอบเก็บทะเบียนของเขา

รถคันนี้เนี่ยนะฮะคุณจินเขาซื้อมานานแล้ว
เขาซื้อมาจากคนคนหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าของทะเบียนนี้ด้วย
เสร็จปุ๊บประเด็นที่มันเกิดขึ้นก็คือว่า
เจ้าของรถเดิมเนี่ยเขาบอกคุณจินว่า
เขายังไม่มีรถที่จะเอาทะเบียนนี้ไปใส่
แต่เขาจะเอาทะเบียนเขาคืนนะไอ้หนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ย

คุณจินก็เลยไปโอนรถคันนี้แหละนะฮะ

กไก่รัชดาแปดอะไรสักอย่างผมก็จำไม่ได้แล้วนะฮะ

คุณจินพลาดอย่างเรื่องเดียวก็คือ
เพราะว่าตอนที่ไปโอนทะเบียนรถเนี่ย

แล้วก็เลยติดป้ายเก่าเนี่ยแขวนทิ้งเอาไว้
ไม่ได้เปลี่ยนแต่รถโอนไปเรียบร้อยแล้วนะ

แล้วคุณหนิงดันขับออกไปแล้วก็ไปเกิดเรื่อง

รถคันนี้สวมทะเบียนว่าเพราะทะเบียนมันไม่ตรงกัน

แต่เบื้องต้นนี้เขาไปพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจแล้ว

รถยี่ห้อนี้คือมาทำจากอิตาลีอย่างนี้เหรอคะ เหมือนพวกโฟ อ่า

มีคนพูดกับฉันนะบอกว่ารถยี่ห้อนี้เป็นของเกาหลี

เพราะอะไรเพราะไอ้ตัวสามง่ามมันคล้ายกัน

อ้าวชิมช็อปใช้

ถือเป็นพิธีกรยอดเยี่ยมแห่งปีนะเธอ

บ้าปกติเขาเบรกถึงสิบห้านาทีสิบนาทีเนาะ

และอีกอย่างหนึ่งเราก็เข้าขากัน

ฉันยิ่งโดนด่า พักก่อนช่วงหน้าชิมช็อปใช้
ใช้สิทธิ์วันแรก ห้าแสน
ครบแล้วอะจะมีต่อไหม

บอกว่าสมัยนี้ข่าวมันมาเร็วไปเร็วนะฮะคือมันเร็ว

ไม่มันมาเร็วไป มันมาเร็วไป ลาลาเบลนะ

สมัยก่อนก็มีเหตุการณ์อย่างนี้เยอะมากเหมือนกัน
แต่มันไม่มีโลกโซเชียล กระจายออกไป

สมาธิสั้นลง คนไม่ต้องการ ใช่ไหม
สมมุติเอาง่ายกว่าพระเอกนางเอก

เมื่อกี้คุณดำพูดมาดีมากเลยคำนึง

คุณย้อนกลับไปดูนะประวัติศาสตร์เลย

โอ้โหละครสู้ไม่ได้แอนนี่เวย์ทุกอย่างสู้ไม่ได้
ก็คนมันชอบความรุนแรงคนมันชอบแบบดูความทุกข์ยากของคนอื่น
อย่างนี้ขับรถรถขับรถไปเห็นรถชนกันนี่จอดดูกันวินาศเลยนะดูไปทำไม
ถ่ายคลิป แต่ไม่ได้เข้าไปช่วยถ่ายคลิปด้วยเดี๋ยวนี้ถ่ายคลิป
สมัยก่อนมันไม่มีกล้องถ่ายคลิปก็จอดดูเป็นไทยมุง

คนก็แค่แบบว่าต้องการเป็นมีเดียของตัวเองถูกต้องไหม
แน่นอนทุกคนเมื่อก่อนโอเคแหละ
ทุกคน ถูกเก่งกว่าเห็นไหมล่ะใครแชร์ก่อนพูดก่อน เก่งไงมันเจ๋งมัน เลิศไงแม่
แม้กระทั่งผู้หญิงคนที่เป็นแฟนเขา
คุณเห็นไหมว่าเมื่อวานนี้คนที่ออกมาให้กำลังใจ

แค่ออกมาทวิตเตอร์แป๊บเดียวคนนั้นก็กลายเป็น someone ภายใน

คุณก็ดูสิเรื่องอย่างที่คุณบอกนะไล่มาลาลาเบล
ลาลาเบล เสียกำมะลอเสร็จมาต่อไอ้หนิง เนี่ย พอลาลาเบลเสร็จปุ๊บมาเสียกำมะลอ หนิงปณิตา หนิงปณิตาปุ๊บมาเจอเสียแว่นมาแว่นแว่นหัว แล้วคุณจะเชื่อไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็ต้องมีเรื่องอะไรอีก ก็ไม่รู้
มันก็ต้องมีอีก มันเป็นเรื่องของคนอะมันก็ต้องมีทุกอย่างวันหนึ่ง

อยู่แต่ว่าแบบว่าสื่อมันจะไป
หนึ่งคนจะดังอะต้องโอ้โหต้องมา casting เป็นร้อยงานถึงจะได้กดจะดังทุกวันนี้คือวันเดียวก็ดัง
ได้แล้ว เหมือนเมื่อก่อนเด็กต่างจังหวัด แต่มัน

ก็มาเจอเจอพี่เอสุภาชัยอย่างเงี้ยต้องเอา

อุ๊ยวันนี้มดดำมาเอาเอาผู้ชายเอาลูกชายไปฝากมดดำหน่อย

แบบเอาเอาลูกมาทำมันต้องมีความทุกข์ยาก
มันต้องมีการฝ่าฟันแต่มันอยู่นาน ใช่ไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยตก

แต่มันอยู่นาน โมโหหมดทุกอย่าง เดี๋ยวก็โมโหใครเดี๋ยวก็ถาม

แต่ไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นในทุกวัน
ที่คุณโคมโคมอยู่อย่างนี้

มันไม่จีรัง มันไม่ได้โกรธใคร นี่โกรธใครเนี่ยโกรธใคร
ฉันโกรธการสื่อข่าว

อะไรซึ่งมันเป็นแบบว่าขยะขนาดนี้

เพราะว่ามันไม่ได้ทำให้อะไรมันดีขึ้นมาเลย

ดูเป็นเรื่องเศร้าเป็นเรื่องแบบ

ชิมช็อปใช้ครั้งนี้ไม่ได้พันบาท
คุณแม่ใจเย็นเดี๋ยวศุกร์หน้าด็อกเตอร์ก็มาแล้ว ใจเย็นๆ

เดี๋ยวมันเดี๋ยวมัน ขมวดมันเป๊ะออกมามันแตกออกมานี่ตึงมาก ไปใช่ไหม

ไม่แล้วว่าแบบนี้มันลงมาตั้งเยอะนะจะบ้า

มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจปี สองพันห้า
มาตรการชิมช็อปใช้

ความต่อเนื่องในการสนับสนุนการขยายตัวของเศรษฐกิจ

ทะเบียนเพิ่มรอบใหม่
เพิ่มอีกสามล้านคนฮะ

วันนี้ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนะฮะเป็นวันแรก
โดยการลงทะเบียนรับสิทธิ์รอบที่สามเนี่ยแบ่งเป็นสองรอบ
รอบละห้าแสนคนโดยเริ่มตั้งแต่หกโมงเช้า
แล้วก็รอบที่สองเนี่ยหลังเนี่ยหกโมงเย็นเนี่ยนะครับ
โดยจำกัดจำนวนวันละหนึ่งล้านคนซึ่งมาตรการชิมช็อปใช้เฟสสองเนี่ย
สามารถใช้สิทธิ์ได้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม
ขณะที่ร้านค้าก็สามารถรับสมัครได้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมด้วยเช่นกัน
รายงานฮะผู้สื่อข่าวในการลงทะเบียนมาตรการ

ไม่ได้อันนี้ไม่ขนาดไม่มีพันบาทให้ช้อปปิ้งนะ
คุณใช้เท่าไหร่คุณได้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
คุณจะเชื่อไหมเขาให้เปิดหกโมงเจ็ดโมงสิบแปดนาที
มีผู้ลงทะเบียนรับสิทธิ์ของโครงการชิมช็อปใช้
รอบหกโมงครบแล้ว ไม่ ครบแล้วลงไม่ได้แล้ว
โดยขึ้นข้อความว่าขนาดนี้มีผู้ลงทะเบียน
มีสิทธิ์มาตรการชิมช็อปใช้เนี่ยครบตามจำนวนที่กำหนดแล้ว
ขอบพระคุณอย่างยิ่งที่ท่านสนใจในการเข้าร่วมมาตรการ
แล้วก็เวลาที่อะไรมันเหมือนการสะสมยอดไปด้วย
แล้วก็คุณจะได้ส่วนลดไปยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรืออะไรยังไงก็แล้วแต่
อย่างไรก็ตามฮะประชาชนที่ลงทะเบียนรอบแรกไม่ทัน
ที่จริงแล้วผ่านมาแล้วสี่สิบหกนาทีนะฮะ
แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จนถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกายนเท่านั้นนะฮะ
อืม ก็ลุยกันไป อืมครับ
มาเดี๋ยวฉันอยากจะเห็นอะไรรู้ไหมร้อยบาทเที่ยวทั่วไทยเป็นไง อะไรครับ อ๋
เขาบอกได้เหรอนี่ไงเดี๋ยวเขาจะทำมาตรการกระตุ้นให้คนออกไปใช้เงินคือร้อยบาท
หรือแบบว่าโรงแรมเหลือโรงแรมห้องละร้อย
รวมถึงนี่ด้วยค่ะสายการบินโรงแรม

มันจะเละไหมอะ ก็ไม่รู้อะร้อยบาทเที่ยวทั่ว

ซึ่งมันเป็นการกระตุ้นเขาก็หวังว่ามันคงจะกระตุ้นให้คนออกไปใช้เงินได้มากขึ้น
แต่ปรากฏว่าตอนนี้คนก็กำลังแบบว่าเป็นห่วงกันเหมือนกันว่า
มันจะไปอยู่ที่เศรษฐีอยู่แล้วหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
เอ้าไปเรื่องเด็กรอดตายตกระเบียงสิบเมตรหล่นใส่รถสำล้อ
ผ่านหน้าบ้านพอดีเป๊ะเลยนะครับคุณผู้ชมครับเดลิเมลนะครับได้มีการรายงานปาฏิหาริย์ของเด็กชายวัยสามขวบ
พลัดตกลงมาจากระเบียงชั้นสองของบ้านความสูงสามสิบห้าฟุตหรือเวลาประมาณสิบเมตร
แต่โชคดีครับนี่นะฮะ สามล้อที่คนขับเข็นผ่านหน้าบ้านพอดีเลย รถมาพอดีใช่ไหม

เหตุเนี่ยสามขวบ เหตุที่เกิดขึ้นที่เมืองติกำรานะครับ เหรอ
รัฐมัธยประเทศทางเหนือของอินเดียนะครับเมื่อกลางเดือนที่แล้ว
เด็กชายคนนี้ชื่อปาฟนะครับเนี่ยปาฟเชนนะฮะ
กำลังเดินเล่นบนระเบียงแล้วก็เสียสมดุลแล้วก็พลัดตกลงมา
เนี่ยนะครับเป็นจังหวะเดียวที่ชายคนหนึ่งเนี่ยกำลังเข็นสำล้อผ่านหน้าบริเวณริมถนนครับแคบ
บอกว่าเด็กชายปาฟเนี่ยนะครับตกมาแล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
แล้วก็ถูกปล่อยตัวกลับบ้านเพราะว่าไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด
จริงดวงคนมันยังไม่ถึงที่ตาย
คือข่าวนี้เป็นข่าวเพราะว่ามีภาพ
มีภาพให้เห็นแล้วก็มีเด็กตกลงมาอย่างนี้ใช่ไหมฮะ

แต่ของคนไทยก่อนหน้านี้ย้อนไปมาสักสามอาทิตย์ที่ผ่านมา
เด็กตกตึกสิบชั้นนะไม่ ตาย รอดสี่ขวบ คือน้องเนี่ยเล่นอยู่ข้างบนแล้วก็เหมือนกับราวกั้นไม่มีตายไหมแล้วมันรอดมาได้ไงวะพี่ ตกมาตอนไหน ไม่ตายอ๋อที่มันโดนหลังคานั่นไง

มันก็เลย พุ่มไม้มันก็ดีดดีดตัวน้องเนี่ยตกลงมาใส่หลังคากันสาดมันทำให้มัน

มันทำให้แรงแรงที่จะ กระแทก กับเบาลงไม่เป็นอะไร

ปรากฏว่าคนก็วิ่งเข้าไปดูเข้าไปช่วยอะไรอย่างเงี้ย
เด็กก็ลืมตาแล้วก็บอกว่าเจ็บนิดหน่อย
นะอันนี้คือสองชั้น ไม่มีอันนี้ คือโชค ล้วน ๆโชค ล้วนๆเลย เออ นี่คนไทยด้วย นะ ความ กดอากาศเลยไม่มีช่วยส่วนเลยเนาะ ไม่ไม่ไม่มันก็ มันก็กระแทกนิดทีนิดนิดดวงดวงคนเรามันยังไม่ถึงที่ จริงๆ ตกตก หนองบึงยังไม่ตายเนาะ
เปิดตำนานโลโซอีกครั้งหนึ่งจริงแล้ว

ที่ประกอบไปด้วยคุณเสกสรร คุณใหญ่กิติศักดิ์คุณรัฐอภิรัตน์เจ้าของเพลงฮิตมากมาย
พี่หนุ่มคิดถึงเพลงอะไรโลโซสมซาน
เอ่อ อะไรนะบูมแมลง
หนุ่ม แล้วก็ในที่สุดเนี่ย ก็แยกย้ายกันไปมีเพียงเสกเนี่ย ว่างไป คิด ไม่ทันนี่หว่า
ยังแบบว่าเป็นเจ้าพ่อเฟซบุ๊กไลฟ์ ต้องยอมรับมีด้วย
นะทุกคนเขาก็แยกย้ายกันหมดคุณเสกเขาก็อยู่ในวงการเพลงนี่แหละ
ซึ่งทำให้แฟนอดคิดถึงภาพที่สมาชิกอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันไม่ได้
ล่าสุดครับคุณอันสารวุฒิมิ่งขวัญเนี่ย
นักร้องนำวงฮาร์ดด็อกเนี่ยนะครับอีกหนึ่งวงล็อกชื่อดังของไทยก็ได้ออกมาเผย
ภาพที่ทำเอาแฟนวงโลโซเนี่ยต้องตื่นเต้นกับภาพสามสมาชิกวงโลโซเนี่ย

แบบพร้อมหน้าพร้อมตากันในรอบสิบเจ็ดปี
พร้อมกับมีข่าวดีว่าอาจจะมีผลงานคัมแบ็คเร็วนี้
โดยคุณอันเนี่ยได้โพสต์ภาพที่เหล่าสมาชิกรวมตัวกัน

แล้วก็ได้เขียนเล่าเหตุการณ์ที่ทำให้ทั้งหมดมาเจอกันอีกครั้ง
ซึ่งจากความตั้งใจของหลายคนทั้งเพื่อนครอบครัว
งานนี้เริ่มมาจากที่เพื่อนเป็นห่วงคุณเสก

คุณอันก็ได้มีโอกาสไปเจอพี่เสกนั่นแหละ
แล้วก็จนมีความคิดว่าวงโลโซเนี่ย
แยกกันมานานแล้วสักวันจะต้องมาเจอกัน
นะฮะนอกจากนี้คุณอันยังได้เล่าถึงช่วงถ่ายภาพด้วยกันว่า
ตอนนั้นตนเองเดินหามุมถ่ายอยู่หน้าสารามีน้ำตกเล็กนะฮะ
แต่ก็คิดว่าถ้าถ่ายข้างหลังเป็นน้ำตกเนี่ย
วงมันจะตกด้วย จนไปเลือกเอาเป็นกำแพงเนี่ยแหละ เอา
เพราะมันก่ออิดดูแบบว่าฉาบดี
ไม่แล้วอย่างที่ว่าน้องเสือใช่ไหมคะที่มา
น้องเสือตอนนี้มาดูคิวพ่อ มาดูคิวพ่อแล้ว อ๋อ
น้องเสือที่หล่อๆ น้องเสือเออน้องเสือนั่นแหละมาดูคิวพ่อแล้ว

พ่อกลัวลูกเว้ย พ่อกลัวลูกคนนี้เว้ย
พ่อกลัวลูกคนนี้อยู่จริงนะฮะ

ดูแล้วกันว่าจะมีคอนเสิร์ตแล้วเนี่ยก็ติดตามกัน
สำหรับแฟนๆมีข่าวดีแน่นอน
ไปคิมเบอ รี่หน่อย อวด หุ่นนะ ไป ที่คิมเบอรี่กันหน่อยนะคะโอ้โหตอนนี้เชงกระเดะมากๆเลยเดี๋ยวต้องขอบอก
นางเอกสาวนะกินเก่งนะ เคมเบอรี่ใครๆก็รู้
แต่ก็เลยต้องมาดูแลตัวเองเป็นพิเศษกันเลยทีเดียวนะคะ
เรื่องของรูปร่างนั้นกำลังแบบว่าตอนนี้นะหนุ่มหวานใจ
หมากปรินใช่ไหม คอยเป็นเพื่อนออกกำลังกายให้
ก็เหมือนเป็นเทรนเนอร์ให้ด้วยนะฟิตร่างแบบสุดฤทธิ์สุดเดช
เรียกว่านางเอกของเรานี้นะคะก็มีวินัยขึ้นมาเลย
ดูได้จากรูปที่ปรากฏนะตอนนี้เลยเห็นไหมว่าสลิมมากผอมมาก
ไม่ใช้แอปใช่ไหม ไม่ใช้ใช่ไหม ไม่แอปไม่แต่งนะของแท้ๆนะ ไม่ใช่แม่
เรียกว่าสวยจริงเพราะว่าคิมเขาเป็นคนอวบอะเนาะ
เป็นคนตัวกลมโอ้โหคราวนี้นะสุดฤทธิ์มากเลย
ล่าสุดคิมเนี่ยออกมาโชว์หุ่นแซ่บอย่างนี้เลยทีเดียวนะคะ
ยืนแบบพิงต้นมะพร้าวริมทะเล งานนี้ทำให้ชาวเน็ตทั้งหลายนี่นะ
กดไลค์กันแบบว่าสุดฤทธิ์เลยทีเดียวค่ะ
รวมถึงเพื่อนๆนะอุ้ยเข้ามาเม้นต์กันแบบโลกแตก
เลยนะมีทั้งมากกี้ราศีมิวนิษฐาแพทณปภา
มาปรางวิราการ เอพรทิพย์เนยโชติกาแล้วก็เป้ยปานวาด
คุณแม่ลูกสองนี่เขาก็ยังเชงกระเด็มกันนะจะบอกให้
ทุกคนบอกว่าโอ๊ยอยากจะสิงร่าง เห็นไหมอยากจะสิงร่างจริงๆ
คนนี้นะคะไม่พลาดต้องเข้ามาคอมเมนต์นั่นก็คือแอนทองประสม
เป็นผู้จัดคนสนิทของคิมเบอรี่เลยทีเดียวนะคะที่ต้องถึงกับออกมาร้องเพลง
บักแตงโม นี่โอ้ยนั่นบักแตงโม แอนบอกงี้
ช่วงนี้คิมเบอร์รี่เนี่ยใส่ชุดอะไรก็สวยเนาะเพราะว่าโชว์หน้าท้องเนี่ย
เหนื่อยมากนี่ว่าเดี๋ยวจะถึงวันไปดูโขนพระราชทาน
ต้องไดเอทอีกนะเพราะเดี๋ยวจะใส่ชุดไทย

ตบ
เบรกกันสักครู่มงต้องลงโกโก้อารยะแซ่บทุก

เรามาดูการประกวดนางงามกันบ้างดีกว่าเนาะ ใส่แว่นละ
คือตอนนี้เนี่ยการประกวดนางงามบนเวที
เขาก็ไปประกวดที่อเมริกาแล้วนะ

แล้วก็ไปหาสปอนเซอร์เอาที่นู่น นะ
ก็หาสถานที่ลงได้แล้วเรียบร้อย
ซึ่งตอนนี้น้องโกโก้อารยะสุภเลิกเนี่ย

มีภาพสวยงามเกิดขึ้นมาให้เราเห็นกันเลยทีเดียว
ไม่ว่าจะเป็นภาพชุดประจำชาตินะฮะ

นี่เธอดูลีลาของน้องโกโก้ของเรา
นี่ นี่นี่นี่ รูปร่างดีมาก

นางหมุนหมุนหมุนหมุน

อ้าวแต่รูปร่างดีนะผอมเพรียว บาง มากเลย แต่รูปร่างนางนางโอเคอยู่

แล้วก็เป็นที่ฮือฮานะในชุดราตรี
คุณดูชุดราตรีที่น้องโกโก้ใส่ไปประชัน

เราไม่เคยดูนางงาม อะไร มิสปอร์โตริโก อย่างเงี้ยเหรอ เอ อใช่

อันนี้คือเธอว่ายน้ำอยู่ใช่ไหม ใช่

นางกินน้ำใบกระท่อมไปก่อนหรือเปล่า ไม่ไม่ไม่ไม่

ลีลาเขาเรียกว่าลีลา

เดี๋ยวไปดูชุดประจำชาติอลังการที่สุดเลย ค่ะเจียน ต้องขอบอก ยัง เอ๊ะทำไมเพลงมาแล้วล่ะยังไม่นั่นเลย เพลงมาแล้ว
นี่ คุณจะเห็นนะคะอยู่หน้าประตูวัดเลยทีเดียว นี่นี่นี่นี่
มียักษ์สองตน นี่คุณดูซะก่อน
ยักษ์วัดแจ้ง อันนี้ก็แบบว่าเป็นรอบพีริมนะ
ซึ่งก็แบบว่าก็เรียกว่าแบบว่าจัดกันเต็มเลยอะ
ตอนนี้แต่เราก็ยังไม่ทราบผลนะเนาะว่านางจะได้ตำแหน่งอะไรบ้าง
ชุดประจำชาติจะได้ไหมในลักษณะแบบนี้
หรือว่าแบบว่าเข้ารอบไปขนาดไหนเดี๋ยวเราจะต้องดูกัน

ละ ชุดประจำชาติเนี่ยเธอดูหันข้างหลังนะ
นี่นี่มียักษ์สองตนเห็นไหม นั่น โอเคไหม
ชุดประจำชาติอันนี้ ข้างหลังเป็นหนังตะลุง
ชนะชนะในเมืองไทยนะนางก็เลยเอาไปใช้ประกวดที่ประเทศต่างประเทศ
ตอนนี้ก็คือเป็นคนไทยเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์แล้วด้วย

ไม่รู้อะ I love you ไง

วันนี้ไปกันก่อนสวัสดีฮะ